เมื่อไม่พบมูลเหตุจูงใจทั้งสามอย่างแล้ว
เมื่อไม่มีพยานบุคคลรู้เห็น พาน้องออกจากบ้าน
หรือไม่มีบุคคลใดรู้เห็นทั้งสองอำพรางซ่อนเร้นศพ
เรียกว่าเอาศพนั่นแหละมาหักล้าง
ท่านผู้ชมครับนี่คือทนายเบิ้มนะฮะเป็นทนายของลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะครับ
ณขณะนี้ยังไม่มีใครทราบหรอกครับว่าผลแห่งคำพิพากษาจะออกมาว่าอย่างไรนะฮะ
ท่านเลื่อนเป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมนะฮะแต่ว่าทางทนายเขาก็หักล้างมา
เรื่องอย่างเช่น ดีเอ็นเอ คือ ดีเอ็นเอ มันมันมันไม่จำเป็น
ผมผมต้องบอกว่าเรื่องของดีเอ็นเอไม่ใช่สาระมันเป็นส่วนหนึ่งของการ
พิสูจน์อันนี้เป็นอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบทับหนึ่ง
เพียงแต่ว่าเพื่อเป็นการยืนยันแต่ว่าคดีทุกคดีไม่จำเป็นต้อง
อาจารย์อย่างนี้ในในสำนวนที่เขาสืบกันมาในในศาลเนี่ย ทางทางฝั่งของจำเลยจะไม่รู้หรอว่ามีคนเห็น ผมว่ามันมี ก็ไม่รู้ติตั้งฟังตลอดมาแล้วเขาเขาบอกเขาเห็น เขาบอกเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าลุงพลเนี่ยมาถามว่าเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมถามอยู่สามครั้ง ลุงพลก็ถามลุงพลมาทำ อืม อืม
กรีดยางพยานบอกก็ยังสงสัยมากรีดยางกรีดแค่หกต้น
นี่เขาตอบเองนะนี่ผมดูจากช่องแปดนะที่พุทธเขาทำเนี่ย
ไม่แต่แต่หมายถึงว่าในในชั้นสืบสืบพยานในในชั้นศาล
เนี่ยเขาบอกเขาตอบอย่างเงี้ยในศาล งั้นงั้นฝั่งจำเลยก็ต้องรู้สิว่ามี
มีคนเห็นเขา ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาพูดทั้งหมดหรือเปล่า
ท่านก็เป็นทนายของฝั่งโน้นก็ต้องพูดเพื่อประโยชน์ฝั่งโน้น
แต่ผมอยากบอกว่าจริงแล้วต้องดูที่สารวินิจฉัย
ไม่ได้ดูที่ผมวินิจฉัยหรือดูที่ทนายวินิจฉัย
เพียงแต่ผมเนี่ยวิเคราะห์ให้ฟังว่า ดี เอ็น เอ ไม่สำคัญนะครับ
แต่มูลเหตุจูงคือมันมันอยู่ที่การตั้งข้อหาอย่าไปหลงทาง
เขาตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์แสดงพยานต้องมี อืม
ไม่มีแล้วจะไปยังไงอันที่หนึ่ง ครับ
ที่สองสาเหตุการตายใช่เพียงแต่เรื่องนี้ถ้าพูดถึงความบกพร่องนะ
บิ๊กปั๊ดก็ทำท่านสุวัสดิ์ก็ทำนะนะ
มันช้าอยู่นิดหนึ่งเขาบอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ความล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมความล่าช้าในประการที่หนึ่งคือการค้นหา
การค้นหาศพค้นหาน้องค้นหาน้องครับ
เราจะเห็นว่าเดินลุยกันปูพรมไปสามครั้งสี่ครั้ง
มันดูว่าดีนะแต่ความจริงไม่ดี
นั่นคือการทำลายหลักฐานที่มีอยู่เกือบทั้งหมด
นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับเราไม่ว่าตำรวจไทย
ไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่ากันแต่เพียงแต่ว่าชี้ให้เห็น
ประการที่สองการชี้สภาพการตายซึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาล
ในมุกดาหารเนี่ยชี้ไม่ออกว่าเป็นอาชญากรรมตายเพราะอะไร
นะครับเพราะมุ่งถึงเรื่องของการทำร้ายมุ่งถึงเรื่องการข่มขืน
โดยไม่ได้มองถึงภายใน ไม่เหมือนกับคดีปอกุ้งเผาที่หลอกมายิงกัน
แล้วปรากฏมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่อะนั่นเขาดูภายในทีนี้
การชนะสูตรพลิกศพก็ช้ากว่าจะผลการชนะสูตรพลิกศพออก
หกสิบเจ็ดวันมันต้องเสร็จแต่ไม่เสร็จนะครับแต่ว่าตำรวจเขาก็มีเทคนิค
เขาบอกไม่หมด เขาบอกเราไม่หมดใช่ไหมครับ
นี่คือหลักการ อาจารย์ข้อหานี่หนักเบายังไงฮะ
ทั้งทั้งสี่ ข้อหาพรากผู้เยาว์พรากผู้เยาว์มันก็สิบปีอัพอยู่แล้วล่ะนะ
แต่ไปเสร็จแล้วไปไปทอดทิ้งให้ตายแล้วก็ฆ่าคนตายมันก็ยี่สิบปีจนถึงประหารชีวิต อ่า
ส่วนในอำพลางศพมันไม่กี่ปีแต่อำพลางศพเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะได้สักแค่ไหน
แต่ผมเชื่อว่า ตำรวจก็คงมีพยานหลักฐานถึงจะจับป้าแตนมาด้วย
แล้วอ่าฆ่าคนตายอะไรเนี่ย ฆ่าคนตายฆ่าคนตายเนี่ยมันยี่สิบปี อืม
ฆ่าคนตายนะสองแปดแปดก็ยี่สิบปีนะครับ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็เราต้องมาดูต่อไป แต่ต้องรอฟังนะฮะไม่ได้หมายความว่าลุงพลผิดหรือไม่ผิดนะ
ต้องรอฟังสารพิพากษาถ้ามีคนถามผมมีผู้สื่อข่าวถามผมคดีนี้
เห็นทนายเขาบอกยกฟ้องผมบอกว่าผมไม่รู้นะแต่ผมให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
ถ้าอายการฟ้องเนี่ยร้อยเรื่องเนี่ย ปกติเนี่ยศาลจะยกฟ้องไม่เกินห้าเรื่อง
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราฟ้องมันต้องลงโทษนะครับครับอ่า
ไอ้ที่ยกฟ้องไปหนึ่งเพราะพยานหลบหนีพยานกลับคำ หรือว่าเราตรวจสำนวนไม่ดี
ก็ยอมรับนะครับประการที่สองถามว่าคดีนี้ น่าจะมีคนต้องโทษไหม
ผมว่ามี แต่จะคนไหนข้อหาใดเนี่ยผมไม่รู้ ครับอืม
โดยความรู้สึกของการที่สัมผัสกับงานนะ อืม
เนี่ยอย่างที่หมอปลาพูดมานั่งคุยกันเมื่อกี้เนี่ย ครับ

นี่หมอปลานี่หาเมียให้ติด้วยหรือเปล่าที่กอก

หมอปลาเรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่ามันให้อะไรกับในแง่ของการที่ลงพื้นที่ไปแล้วไปเห็นบ้างครับ
คือมันให้เห็นสันดาลคนหลายคน
ผมผมก็จะว่าคนหลายคนนะอาจารย์
เวลาที่มึงกำลังจะตายเนี่ย
แล้วมึงไปขอความช่วยเหลือเขาเนี่ย

แต่ว่าวันหนึ่งอะ มันไม่ตายพี่พี่โอ๋ย
มันมีอำนาจอะ ตะกิดมันไม่ได้
ให้รู้สันดานคนอะหน้ามือหลังมือเป็นไง
คนลืมตัวเป็นยังไง

ความจริงมันไม่น่าเป็นแบบนี้

แต่เขาทำฝืนกระแสสังคม

บางคนทำเสียงเหมือนน้องชมพู่
ว่าเด็กฉันชื่อเด็กคนนี้ตายวันนี้

เพราะครอบครัวเขาบอบช้ำมาพอแล้ว

คุณอย่าเอาลูกเขาแล้วมาทำเสียงแบบน้องชมพู่

ถ้าคุณยังไม่เลิกทำพฤติกรรมเนี้ย

เขาฝากมาครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง